รถเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการปาดหน้ากันเกิดขึ้น

โอ้โหล้มกลิ้งเลยอะคุณขวัญคุณผู้ชมครับ

คนเจ็บนี่ล้มกลิ้งกลางถนนเลยนะครับ
โชคดีมากว่ารถคันหลังเบรกได้ทัน

ดังเอาคลิปนี้มาแชร์แล้วบอกเลยนะฮะ

แล้วเบื้องต้นข้อมูลบอกว่าเป็นรายเดอร์ด้วยครับ

รายเดอร์ขับรถแย่มากเลยมาปาดหน้าเหมือนตั้งใจ
แล้วคนอื่นเดือดร้อนมอเตอร์ไซค์ล้ม
นี่นะฮะไปชนรถคนอื่นอีกสองคันที่เขาจอดติดไฟแดงอยู่
ตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้นะครับสำหรับคนก่อเหตุ
ทะเบียนก็ยังไม่เห็นนะฮะอยากให้ออกมารับผิดชอบหน่อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน สิบโมงสี่สิบห้า นาที
พิกัดตรงนี้คือถนนพัฒนาการครับ
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
ในฝั่งของคนเจ็บเองเขาก็ขอความช่วยเหลือ
ผ่านทางโลกออนไลน์ด้วยเผื่อใครมีเบาะแส
ใครมีภาพจากกล้องหน้ารถนี่นะฮะ
โดยเฉพาะในฝั่งของผู้เสียหายคันอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับ ใช่
เผื่อจะประสานกันเข้ามาเพื่อตามจับตัวคนก่อเหตุให้ได้
ทำไมคุณถึงปาดแบบนั้นแล้วทำไมคุณไม่หยุดช่วยล่ะ
มีเหตุผลอะไรเดี๋ยวมีความคืบหน้า

ไม่อย่างนั้นเกิดรถคันหลังเบรกไม่อยู่แล้วเหยียบซ้ำเนี่ย

เมื่อกี้จังหวะที่รถยนต์ด้านหลังน่ากลัวมากเลยนะ